คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
ในการที่จะเตรียมต้อนรับการประชุมเอเป็กนะ
กลายเป็นว่ามีเรื่องดราม่าอยู่หลายเรื่องพอสมควรนะฮะ

คุณชัชชาติผู้ว่ากรทมก็ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องการทำป้ายต้อนรับที่ตัวสะกดผิด
รวมถึงเรื่องของปลากุเลาตากใบด้วยนะฮะ
และเป็นส่วนหนึ่งในเมนูขึ้นโต๊ะ
เพื่อที่จะเลี้ยงรับรองผู้นำประเทศต่างครับ
ปลากุเลาตากใบกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือมีผู้ประกอบการนะฮะ
บอกว่าเอ๊ะปลากุเลาเค็มตากใบเนี่ย
เอามาจากพื้นที่ไหนกันแน่
หรือเอามาจากที่ตากใบแท้หรือไม่
ก็นี่ไงคือผู้ประกอบการเองเขาก็ถามกัน
ผู้ประกอบการชุมชนใช่ไหมเธอเธอเขามาซื้อร้านเธอเปล่าอ๋อเปล่า
เปล่าร้านฉันก็ไม่มีร้านเธอก็ไม่มี
เอ้าแล้วสรุปคือไปซื้อที่ไหนถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ซื้อมาจากพวกเราอะ
เออนะครับบอกเอ๊ะไปซื้อร้านไหนกันแน่เนี่ย
ใช่เอาปลากุลาวเค็มตากใบจากพื้นที่ไปจริงหรือเปล่า
หรือไม่ได้เอาไปหรือไปซื้อที่อื่นที่จังหวัดอื่นอะไรหรือเปล่า
หรือคุณอาจจะแค่เอาสตอรี่ของปลากุเลาตากใบ
แล้วสุดท้ายมันใช่ปลากุลาวของจริงไหม
เออนะครับบอกว่าถ้าไม่ได้เอาปลากุลาวเค็มจากตากใบไปจริง
แล้วเอาไปโปรโมทเนี่ยเปลี่ยนเลยได้ไหม
เดี๋ยวคนกินจะเข้าใจผิดว่าปลากุลาวเค็มตากใบมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ

คุณผู้ชมคือเมื่อวานมีการแชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก
บอกว่าผู้ประกอบการในพื้นที่ตากใบนราธิวาสเนี่ย
บอกว่าไม่เห็นมีการมาซื้อปลากุลาวเข็มตากใบในพื้นที่เลย
และสรุปว่าคุณจะเอาขึ้นโต๊ะสำหรับผู้นำเอเป็กเนี่ย
คุณเอาปลากุเลามาจากที่ไหน
หรือว่าคุณไม่ใช่ใช้ปลากุลาวจริงนะครับ

เมื่อวานมีการแก้ต่างแล้วนะครับ
เพราะว่าทางรัฐบาลรวมมาถึงเชฟชุมพลเนี่ย
ซึ่งเป็นหัวหน้าเชฟที่ได้รับหน้าที่นะคุณ
ในการคิดค้นรังสรรคเมนู บนโต๊ะของเอเป็ก

ได้ออกมาประสานเสียงยืนยันแล้วนะฮะ
ว่าปลากุเลาเค็มตากใบของแท้มาจากตากใบจริง

คือเมื่อวานทางเชฟชุมพลเนี่ย

เขามีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเมนูต่างที่รังสรรค์
ขึ้นโต๊ะสำหรับผู้นำเอเป็กเนี่ย
แล้วก็พูดถึงกรณีของปลากุเหล่าเข็มตากใบ
โดยเชฟชุมพลยืนยันว่าเป็นการสั่งซื้อปลากุเลาเค็มตากใบ

ซึ่งขายปลากุลาโอเข็มตากใบจริง
คุณร้านนี้ป้าอ้วนเนี่ยเขาเป็นโอท็อปห้าดาวเลยนะ

แล้วทีนี้คือเจ้าหน้าที่เขามาซื้อไง
ซื้อปลากุเลาเค็มไปตัวนึงก่อน
ตอนแรกแค่ซื้อไปตัวเดียวเพื่อเอาไปชิม
พอหลังจากนั้นชิมอุ๊ยอร่อย

ทีนี้ค่ะเขาก็เลยมีการมาสั่งซื้อ

เอาเหมือนโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายบินให้ดูเลยนะ
เอาบินมายืนยันเลยนะฮะว่าบินนี้ซื้อมาจากร้านป้าอ้วนจริง
เป็นปลากุลาวเข็มตากใบป้าอ้วนจริง
แล้วก็บอกราคาแบบนี้บอกว่าปลากุลาวเข็มตากใบขนาดเก้าขีด

ขนาด หนึ่ง กิโลกว่าราคา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
เป็นราคาที่ยังไม่รวมค่าส่งเลย

ของผมสั่งซื้อมาจากพื้นที่ตากใบจริง

ชุมพลยังบอกความพิเศษของปลากุลาวเข็มตากใบ
บอกว่าโอ้โหเนื้อปลาเขาจะมีความละเอียดนะ

คุณผู้ชมอูมามิหลายคนสงสัยอูมามิอะไรของเชฟ

ถ้าอูมามินะภาษาญี่ปุ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นที่เขาไปเจอรสชาตินี้
เขาจะบอกอูมามิคือรสอร่อยเลิศ

มีกลูต้าเมดอยู่ในอาหารนั้น
ทำให้มีรสชาติที่อร่อยนะครับ
แล้วก็เชฟชุมพลบอกว่ากลิ่นตุของปลาเค็มตากใบเนี่ย

ผมยืนยันนะว่ามีการสั่งซื้อจริงนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ทางด้านของรัฐบาลที่เราบอกไปว่า
ทางรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีก็ชี้แจงเรื่องนี้
จากที่ร้านของป้าอ้วนจริงนะครับ

ที่ได้มาตรฐานตามข้อกำหนดในระดับ ห้า ดาวนะครับ

อันนี้คือทางของรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ถามว่าร้านป้าอ้วนออกมาชี้แจงไหมคุณ
ร้านป้าอ้วนตากใบออกมาชี้แจงเหมือนกันนะฮะ
บอกว่าดีใจมากที่มีการซื้อปลากุเลาเค็มตากใบจากทางร้านจริง
อ้วนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคุณ
บอกว่าตอนที่มีคนติดต่อมานะป้าอ้วนเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากเลยคุณ
รับสายโทรศัพท์สายหนึ่งที่แจ้งมาว่า
ขอซื้อปลากุลาวเข็มหนึ่งตัวน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
อ้วนบอกว่าตอนนั้นคือดีใจมากขนลุกไปทั้งตัวเลย
ไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่และเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของร้านป้าอ้วน
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนและสร้างชื่อ

เป็นการสร้างชื่อให้กับปลากุลาวเข็มตากใบจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก
กลุ่มผู้ประกอบการปลากุลาวทั้งเก้ากลุ่มของอำเภอตากใบ
ได้รับการพัฒนาคุณภาพที่เป็นมาตรฐาน
พร้อมที่จะรับออเดอร์เพื่อส่งต่อความอร่อยปลากุลาวเค็มตากใบ

อ้วนบอกแบบนี้ตอนนี้ที่ร้านนะคุณนะ
จากแต่ก่อนนะช่วงที่มันเงียบเหงามากนะ
ขายได้ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

แต่ตอนนี้รับออเดอร์กันแทบไม่ทันเลยนะฮะ

จนมีมูลค่าการสั่งซื้อมากกว่า
หมื่นบาท คุณผู้ชมอันนี้สร้างเศรษฐกิจชุมชน นะฮะ
ก็จบเคลียร์ประเด็นดราม่านี้ไหม

เพราะป้าอ้วนก็ออกมาชี้แจงว่ามีการซื้อจริง

คุณผู้ชมฮะแต่เมนูที่หลายคนไปจับจ้อง
ถูกรังสรรค์ไว้ขนาดไหนคุณอาริยาเล่าหน่อย
อันนี้คือเชฟชุมพลเนี่ยนะเขารังสรรคเมนูขึ้นโต๊ะ
คอร์ส แปด รสชาติค่ะ
แล้ววัตถุดิบนะคุณเอ้ย
เป็นวัตถุดิบคุณภาพจากทั่วทุกภาคในไทยจริงค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะต้องมีแนวคิดหลักของการประชุมนะ
แล้วอาหารเขาก็ดีไซน์ตามนี้ด้วย
คุณผู้ชมดูเมนูอาหารเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยอาหารทานเล่นก่อน appetizer ก่อน
นี่ค่ะที่เห็นแบบนี้เนี่ยนะคืออะไร
เป็นกระทงทองไส้ครีมซอสไข่ปลาสเตอร์เจียนหรือปลาคาเวียนี่แหละค่ะ
ในโครงการหลวงดอยอินถนนนะ เห็นมาแบบนี้ อ่า

ดูเมนูที่มันเป็นเหมือนแผนที่ประเทศไทยคุณผู้ชม

เนี่ยเมนูนี้เนี่ยนะคือเขาเอาเอกลักษณ์ของอาหารไทยสี่ภาคเนี่ย
ผ่านศิลปะการจัดจาน

ภาคเหนือเขาจะมีข้าวซอยหมี่กรอบไทยล้านนานะ
ภาคกลางเป็นต้มยำทอดมันกุ้งแม่น้ำกรุงศรีอยุธยา
ภาคอีสานเป็นโคราชวากิลย่างถ่านสมุนไพรจิ้มแจ่ว

เรามีสะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกนาให้

แล้วก็ภาคใต้เนี่ยเป็นไก่เบตงย่างย่างกอและเนี่ยนะ

เสิร์ฟข้าวหอมมะลิใหม่จากทุ่งกุลาร้องไห้คุณ
ครึ่งหนึ่งเป็นข้าวหอมมะลิครึ่งหนึ่งเป็นข้าวไลฟ์เบอรี่

ถ้าไม่ทานเนื้อนะผู้นำสามารถเลือกเป็น
ปลาเก๋าต้มขาเอสพูมา

แล้วคุณปลาเก๋าเนี่ยเป็นปลาเก๋ามุกออร์แกนิค

หรือจะเป็นสตูผักออร์แกนิคจากโครงการหลวง

คือมีเห็ดสามอย่างกับขนุนอ่อน
ผัดกับน้ำมันรำข้าวแล้วก็ใส่สมุนไพรไทยเข้าไปด้วย
มีโฟมมะกรูดน้ำมันสกัดจากกระเทียมดำจากพริกและผักชี
โอ้ยอันนี้คือจานหลัก

ใช่ขนมหวานเนี่ยเป็นขนมหม้อแกงเผือก
นะคะหม้อแกงเผือกภูเขาแล้วก็เม็ดบัวซอสผลไม้ไทย

มิลเฟย์ก็แปลว่าขนมที่เป็นชั้นแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะ คุณแล้วเขาก็เสิร์ฟกับอะไรนู่นเหลืองนั่นนะคะ
เป็นซอเบสวรสนะคะ
แล้วก็มีน้ำผึ้งดอกลำไยด้วยนะ
เออแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลตะโนดจากเพชรบุรีด้วยนะคุณ

แล้วก็มีขนมไทยขนาดพอดีคำ
พร้อมเสิร์ฟชากาแฟ ไหนขอดูที่เป็นขนมไทยห้าคำ

มีดาราทองช็อกโกแลตไทยนะคะ
แล้วก็มีแบบทองเอกที่คุณสืบสกุลบอกใช่ไหม

จากนี้อีกเมนูหนึ่งก็คือปิดท้ายด้วยผลไม้ฮะ

เรื่องราวทั้งหมดในอาหารคือความยั่งยืน

คนปลูกยั่งยืนคนทำยั่งยืน

ไทยคือโอ้โหคุณครัวโลก

คืออาหารสวยดูอร่อยด้วย

แต่อีกนิดนึงเรื่องของรสชาตินิดนึง
รสชาติเชฟชุมพลบอกว่า ห้าขีดแปด หมายถึงอะไรรู้ไหม

เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดขมจืดและปลา

รสปลามันเหมือนรสปลาแล่มปลาแล่มแต่มันอร่อย

เรียกว่ารสปลามันก็คือเป็นแปดรสชาตินะฮะ
เรื่องของอาหารสำหรับผู้นำก็เสร็จนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นดราม่ากันอยู่
ป้ายต้อนรับฉะไหนถึงเขียนผิด
เหรอฮะทงอะไรต่างเนี่ยทำไมผิดนะครับ

ก็โอ้โหเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แก่ชาวเน็ตจำนวนมาก
ว่าเป็นการขายหน้าชาวต่างชาติแล้วก็ไม่ละเอียดรอบครอบ
ล่าสุด การทางพิเศษแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้วนะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งข้อความได้ตกหล่นเพียงบางป้ายเท่านั้นไม่ได้ป้ายทั้งหมดนะครับ
ที่เหลือป้ายต่างในเจ็ดเส้นทางเจ็ดสายทาง
ไม่มีข้อผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับ